สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะจ๊ะ ใช่ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกก็เป็นข่าวเรื่องของความแซ่บในช่วงซัมเมอร์ของซุปเปอร์โมเดลอย่างพี่บีน้ำทิพย์กันบ้างดีกว่านะคะ
ตอนนี้ใครเขาก็ไปทะเลกันเนาะหน้าร้อนและแน่นอนว่ามาพร้อมกับบิกินี่สุดแซ่บ
ไปหลายวันก็เปลี่ยนหลายชุดหน่อยเนาะด้วยความว่าตอนนี้โสดไงจะทำอะไรก็ได้
ไม่มีใครเบรกนะจ๊ะแซ่บซีซาร์ปรี๊ดปราดจริงเลยนะฮะ
เขาบอกไปทะเลเนี่ยทะเลร้อนละอุมากเลยนะ
ภาพที่ปล่อยมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดทุกเซตเลยนะคะ
บีบอกเลยว่าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าโสดและแซ่บได้นะ
แต่เป็นความชอบที่ก็ทำเป็นปกติอยู่แล้วเวลาไปทะเลนะ
แต่ว่าช่วงนี้คนจับตามองเป็นพิเศษเพราะว่าเธอกำลังโสดก็เท่านั้นเองค่ะ
ส่วนรักครั้งใหม่ยังไม่เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ยอมรับเลยว่า
รักครั้งนี้อาจจะเปิดกว้างว่าหญิงก็ได้ชายก็ดีค่ะ
ด้วยความที่รู้สึกว่าเวลาไปทะเลทุกครั้งรู้สึกว่าเราได้ปลดปล่อยและรีแล็กซ์จริง
เวลารูปที่มันออกมามันก็เลยสวยมั้งคะมันมันอะไรอย่างเงี้ย
ความที่เราเป็นนางแบบด้วยเราก็เลยรู้ว่าโพสต์เราจะเป็นยังไง

ไม่เห็นมีเลย เปิดไหมคะตอนนี้เปิดไหมหรือว่าพักใจก่อน

จริงเอาจริงชอบผู้หญิงเหมือนกันนะเพราะว่าชอบมองผู้หญิงสวยเนี่ยอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ชอบมองผู้หญิงอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าให้จิ้นเป็นแบบเป็นแฟนอะไรอย่างนี้
พูดจริงตอบไม่ได้เพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
แต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็ชอบผู้หญิงอะก็ชอบผู้หญิงเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าให้เป็นแฟนเลยตอนนี้ยังไม่ได้คิดอย่างนั้นค่ะ เพศไหนก็ได้นะคะสนับสนุนให้คุณมีความรักค่ะ